เป็นกรณีของโจ๊กไอศครีมนักล่าผีชื่อดังที่ไปโพสต์ใน เฟซบุ๊ก นะคะว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สามสิบ ล้านบาท
อืม อ้าว แล้วก็จริงๆแล้วตัวเองไม่ได้ถูก
แต่ไปโพสต์บอกว่าตัวเองถูกรางวัลที่ หนึ่ง คือเรียกว่าเป็นโจ๊กว่าอย่างนั้น
เป็นโจ๊ก แต่มันไม่โจ๊กค่ะเพราะว่าเรื่องนี้กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีได้ออกมาบอกนะคะว่าการโพสต์แบบนี้เข้าข่ายความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ค่ะเออ
เมื่อสองวันที่แล้วค่ะคุณผู้ชมคะกรณีนายอรรถวุฒิอินทองหรือโจ๊กไอศครีมโพสต์ภาพถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่งทั้งหมดสิบใบรวมสามสิบล้านบาทจนโอ้โหฮือฮามากเลยนะคะแล้วก็ไปแชร์ว่อนเน็ตแล้วเจ้าตัวก็มาชี้แจงว่าภาพลอตเตอรี่เป็นการตัดต่อจริงๆแล้วไม่ได้ถูกต้นฉบับคือเล

พันตำรวจเอกโอฬารสุกเกษมผู้กำกับการสามกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเปิดเผยกับทีมข่าวนะคะ
ว่ากรณีโจ๊กไอศครีมยังไม่ชี้ชัดว่าผิด
แต่ถ้าถามว่าการโพสต์แบบนี้เนี่ยผิดมาตราไหน
ก็จะเข้าข่ายความผิดมาตรา สิบสี่ วรรคหนึ่ง
ว่าด้วยการนำเข้าข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ
แต่ในเบื้องต้นยังไม่พบว่ามีผู้ได้รับความเสียหายจากการโพสต์ในลักษณะนี้
แล้วก็ไม่มีใครไปแจ้งความร้องทุกข์เอาผิดต่อโจ๊ก
ก็เลยไม่น่าจะมีอะไรแล้วก็เจ้าตัวก็ลบไปแล้ว
ก็เลยฝากถึงประชาชนค่ะใครที่ใช้อินเทอร์เน็ต
ให้ระวังนะคะการนำข้อมูลเรื่องราวที่เป็นเท็จ
เรื่องไม่จริงไปโพสต์หยอกล้อกันในหมู่เพื่อนฝูง
ทำได้แต่อย่าไปสร้างความตระหนกความตกตื่นแตกตกใจเนี่ยให้กับคนอื่น
เช่นโพสต์บอกว่าไปวางระเบิด
จุดนั้นจุดนี้อันนี้ผิดแน่นอนอันนี้ผิดแน่นอน
เข้าข่ายความผิดพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์มาตรา สิบสี่ วงเล็บหนึ่ง
ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท

แล้วก็หลังจากรู้ตัวว่าตัวเองเป็นข่าวใหญ่
คนนี้เมื่อวานนี้คุณโจ๊กไอศครีมเนี่ย

เขาขอโทษนะตัวเองขอโทษจริงๆครับ

ผมขอให้เคสผมเป็นกรณีศึกษาและเป็นอุทาหรณ์ในการแชร์เช็คโพสต์
แล้วก็เล่นให้มีขอบเขตนะครับผม

ที่ถูกรางวัลตัวจริง อย่างจริงใจมาณที่นี้ครับ
การถือดอกไม้ดอกดาวเรืองใช่ไหม
ก็เตือนกันไว้เป็นอุทาหรณ์กันแล้วกัน

เราอยู่ด้วยกันแบบนี้คุยเล่นกันแซวกันได้
แต่ว่าบางทีอย่างที่บอกโลกออนไลน์เผยแพร่ไปแล้ว
มันไปเร็วแล้วมันไปไกล บางคนเขาก็เชื่อ ใช่ ถู